ส่วนเหตุการณ์นี้เรื่องเศร้าเกิดขึ้นค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของรีสอร์ทอายุ แปดสิบสาม ปีก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์รับจ้างจะไปทำธุระ
ปรากฏว่าเจอรถบรรทุกเบียดแซงรถมอเตอร์ไซค์ล้มเธอหลุดเข้าไปใต้ท้องรถบรรทุกเสียชีวิตค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือคุณกาญจนาเมืองอ่ำค่ะอายุแปดสิบสามปีที่เห็นเมื่อสักครู่คือลูกสาวค่ะ

โอ้เสียใจร้องไห้นะคะนี่นี่คือภาพจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมรถบรรทุกคันนี้นี่แหละนะคะ
ขับมาแล้วเบียดมอเตอร์ไซค์แล้วเห็นไหมคะจังหวะนั้นเนี่ยมอเตอร์ไซค์ล้ม
คนซ้อนเนี่ยหลุดไปใต้ท้องรถบรรทุกนะคะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมก็คงเดาได้คือ ครับ
เธอโดนรถทับเต็มเต็มอะค่ะเสียชีวิตนะคะรถคันนี้ขับมาด้วยความเร็วสูงนะคะ
แซงซ้ายปาดขวามอเตอร์ไซค์ที่ผู้เสียชีวิตซ้อนท้ายมาก็เสียหลักล้มลงนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่ถนนสายเอกชัยหมู่สามหน้าโรงเรียนศรัทธาสมุทรขาเข้าเมืองสมุทรสงครามค่ะ
พอก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยรถบรรทุกคันนี้ก็คนขับก็ขับหนีไปอย่างรวดเร็วนะคะ
คนขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยบอกว่าคุณกาญจนาเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจรีสอร์ทชื่อ บี บี รีสอร์ทและพลอยศรีรีสอร์ท

และตัวรถสงสัยจะเป็นสีฟ้า อ่าจำรุ่นได้จำรถได้เดี๋ยวตำรวจคงไปดูกล้องวงจรปิดดูอีกทีนึงนะคะ
รายละเอียดเพื่อที่จะติดตามตัวคนขับรถบรรทุกคันนี้มาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
เพราะขับไปเลยไม่ได้ลงมาดูด้วยนะคะ